เรียนท่านประธานสภาดิฉันเบญจาแสงจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดชลบุรีค่ะ
ในวาระของการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นะคะดิฉันขออภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
ซึ่งดิฉันได้รวบรวมหลักฐานและข้อมูลที่น่าเชื่อถือหลายแหล่ง
นำเอกสารหลักฐานที่แน่นหนามาร้อยเรียงเป็นเรื่องราว
เพื่อเปิดโปรงต่อสภาและเปิดโปรงต่อพี่น้องประชาชน
ถึงขบวนการสมคบคิดกันเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนครั้งใหญ่
ทำให้พี่น้องประชาชนเสียผลประโยชน์ครั้งมโหลานในรัฐบาลประยุทธ์
ซึ่งข้อมูลที่ดิฉันได้รวบรวมมามีน้ำหนักมากพอ
เป็นเหตุอันทำให้ควรเชื่อได้ว่า รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่ควรที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปแม้อีกเพียงเสี้ยววินาทีเดียวค่ะ
ท่านประธานค่ะ ข้อกล่าวหาของดิฉันต่อพลเอกประยุทธ์ก็คือ
การที่พลเอกประยุทธ์ผู้ที่ยึดอำนาจมาจากการทำรัฐประหาร
และในฐานะนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันที่มาจากการสืบทอดอำนาจ
ใช้อำนาจที่ปล้นชิงผู้อื่นมาร่วมมือกับนายทุนพลังงาน
ขูดรีดเม็ดเงินภาษีที่มาจากประชาชนเพื่อสร้างความร่ำรวยมั่งคั่ง
ให้กับตนเองและพวกพ้อง
ในฐานะที่พลเอกประยุทธ์ดูแลนโยบายด้านพลังงานและรัฐวิสาหกิจ
เปิดโอกาสให้เอกชนรายหนึ่งได้ประโยชน์มากมายมหาศาล
จากนโยบายพลังงานและสัมปทานจากภาครัฐ
ท่ามกลางสภาวะที่ประชาชนทั้งประเทศดำรงชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก

ในภาวะเช่นนี้พลเอกประยุทธ์กลับใช้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด
เอื้อคนรวยแทนที่จะนำมาดูแลคนจน
กอบโกยผลประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง
พลเอกประยุทธ์ผู้ดำเนินนโยบายด้านพลังงาน
ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประเทศชาติ
ปล่อยให้กลุ่มทุนแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรของชาติ
และมาล้วงฉกเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนไปอีกด้วยค่ะ
ท่านประธานค่ะเมื่อพี่น้องประชาชนได้ทราบว่า
ทำไมต้องกัดฟันทนกับค่าไฟฟ้าที่แพงมหาโหดอย่างทุกวันนี้
พี่น้องประชาชนจะต้องโกรธและเดือดดาลเป็นอย่างมากกับเรื่องนี้ค่ะ
และนั่นคือที่มาของมหากาพย์เรื่องนี้
ซึ่งเริ่มมาจากการที่พลเอกประยุทธ์จับมือกับทุนพลังงาน
ทำนาบนหลังคนรีดเงินจากกระเป๋าพี่น้องประชาชน
ขอเชิญทุกท่านติดตามค่ะดิฉันจะชำแหละความเลวร้ายของพลเอกประยุทธ์ให้ฟัง
ท่านประธานค่ะ ไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
ไม่ได้ผลิตโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเพียงเจ้าเดียวนะคะ
แต่เราซื้อไฟฟ้าจากเอกชนอีกหลายเจ้าด้วยค่ะ
และเราต้องรับซื้อผ่านการให้สัมปทานโรงไฟฟ้า ซึ่งก็ดูเหมือนจะดีนะคะ เราจะได้มีไฟฟ้าพอใช้ ไม่มีไฟดับหรือไฟตก
การให้สัมประธานโรงไฟฟ้าของคุณประยุทธ์กลับถูกบิดเบือน
เพื่อให้เอกชนที่รับสัมปทานได้กำไรมหาศาล
ซึ่งสัมปทานที่เอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนมากจนเกินปกติขนาดนี้
ทำให้เรามีโรงไฟฟ้ามากจนเกินไปค่ะ
และทำให้เรามีกำลังการผลิตไฟฟ้าล้นเกินอย่างมากอีกด้วยค่ะ
ท่านประธานและพี่น้องประชาชนทางบ้านลองดูภาพที่จอนะคะ
กราฟทางด้านซ้ายมือเป็นกราฟแสดงอัตรากำลังไฟฟ้าสำรองของประเทศ
ซึ่งล้นเกินเป็นอย่างมากค่ะ
และเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ทำรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้า
จนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล้นเกินขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ทั้งที่อัตราที่เหมาะสมตามหลักสากล
ควรจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
และเรื่องนี้ท่านจะอ้างไม่ได้นะคะ
และปัญหานี้จะยังคงอยู่ไปจนเกินปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปด้วยค่ะ
นั่นเท่ากับอีกเกือบสิบปีเลยทีเดียวนะคะ

เพราะมีการให้สัมประธานโรงไฟฟ้าใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อย
ที่เป็นแบบนี้นะคะดูผ่านๆก็คิดว่าเป็นเพราะแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้า
แต่หลังจากมีการรัฐประหารพลเอกประยุทธ์ก็ทำการเปลี่ยนแผนไปแล้วสามแผนค่ะ
จนดิฉันอดคิดไม่ได้ค่ะว่าพลเอกประยุทธ์แก้แผนเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนพลังงานหรือไม่คะ
นายทุนอยากได้เพิ่มก็เลยเติมโรงไฟฟ้าเข้าไปใหม่ให้ใช่หรือไม่คะ
สุดท้ายมีกลุ่มทุนไม่กี่กลุ่มเท่านั้นค่ะที่ได้สร้างอาณาจักรขยายฐานธุรกิจโหมสร้างโรงไฟฟ้าใหม่เกินจำเป็น
ทำให้เรามีกำลังการผลิตไฟฟ้าที่ล้นเกินอย่างมาก ผลิตไฟมากเกินกว่าที่จำเป็นด้วยค่ะ
และต้นทุนการผลิตไฟที่เกินความจำเป็นนี้นะคะทำให้ประชาชนต้องแบกรับค่าไฟฟ้าที่สูงมากขึ้นในทุกปีค่ะ
ท่านประธานทราบใช่ไหมคะต้นทุนการผลิตไฟที่เกินความจำเป็นแบบนี้นะคะทำให้ประชาชนต้องแบกรับค่าไฟฟ้าที่สูงมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นในทุกปีค่ะ
ที่บอกว่ามากจนเกินไปดิฉันได้พูดไปแล้วนะคะว่าเรากำลังมีไฟฟ้าสำรองล้นเกินอย่างไรบ้าง ส่วนที่ดิฉันบอกว่านานเกินไป นั่นก็เพราะว่าสัมปทานที่ให้มันยาวถึงยี่สิบห้าปีค่ะ
ทั้งๆที่ธุรกิจไฟฟ้าสามารถคืนทุนได้ในระยะเวลาเพียงแค่เจ็ดปีเท่านั้นนะคะ ส่วนที่ดิฉันบอกว่าแพงเกินไปเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะท่านประธาน ท่านประธาน
เวลาที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าเอกชนพวกนี้นะคะ จะต้องจ่ายเงินสองก้อนค่ะ ก้อนแรกก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจ่ายตามจำนวนหน่วยที่ซื้อซึ่งก็ตรงไปตรงมานะคะซื้อเยอะก็ต้องจ่ายเยอะถ้าซื้อน้อยก็จ่ายน้อยค่ะ แต่ก้อนที่สองนี่สิคะเราเรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่า ค่าความพร้อมจ่าย
ขึ้นมาแสดงนะคะ ตามสัญญานะคะได้ระบุไว้ว่า นายทุนพลังงานผู้เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าขนาดห้าร้อยเมกะวัตต์นี้
และไม่ว่าโรงไฟฟ้าแห่งนี้นะคะ

การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ยังต้องจ่ายค่ากระแสไฟฟ้า
ที่โรงไฟฟ้าผลิตออกมาอีกต่อหนึ่งด้วยค่ะ
และนี่เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ค่าไฟของเราแพงกว่าที่ควรจะเป็น
และกลายมาเป็นภาระอันหนักอึ้งที่พี่น้องประชาชนต้องมาแบกรับค่ะ

ทุกครั้งที่รัฐบาลอนุมัติให้มีโรงไฟฟ้าเพิ่ม
นั่นหมายความว่าท่านกำลังตอกเสาไฟฟ้าตอกเสาเข็มโรงไฟฟ้า
ขยี้ลงไปบนหัวใจและคราบน้ำตาของพี่น้องประชาชนค่ะ
และนี่ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ประเทศไทยของเรา
ห้ามพัฒนา และเราไม่เดินหน้าไปถึงไหน
เพราะไม่สามารถดึงดูดนักลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรม
ที่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าจำนวนมากในการผลิต
ให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยได้เลยค่ะ
ท่านประธานค่ะ การที่พี่น้องประชาชนต้องแบกรับค่าไฟฟ้าที่สูงมากขนาดนี้
ดิฉันเชื่อเหลือเกินนะคะว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เข้าใจ
หรือถึงแม้ท่านจะเข้าใจนะคะท่านก็คงทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนค่ะ
เพราะว่าท่านอาศัยบ้านหลวงอยู่เกือบตลอดชีวิต
ค่าน้ำค่าไฟท่านก็มีสวัสดิการดีๆที่ประชาชนควักภาษีจ่ายให้ท่านอยู่แล้วค่ะ
และท่านประธานค่ะ ความจริงแล้วนะคะประชาชนสามารถเสียค่าไฟฟ้าที่ถูกกว่านี้ค่ะ
ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ร่วมมือกับนายทุนพลังงาน
เรามีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นมาเกินความจำเป็นไปอย่างมากนะคะ
เราลองไปเปรียบเทียบค่าไฟฟ้ากับประเทศอื่นดูนะคะ
ซึ่งก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียนและเป็นคู่แข่งของเราในฐานะประเทศที่เป็นฐานการผลิตเหมือนกันค่ะ
แต่ประเทศเหล่านั้นมีค่าไฟที่ถูกกว่าเรามากนะคะ
ลองเปรียบเทียบดูนะคะ คนเวียดนามจ่ายค่าไฟอยู่หน่วยละ สามบาทสี่สิบ สตางค์
แล้วลองมาดูมาเลเซียใกล้ๆบ้านเรานะคะคนมาเลจ่ายค่าไฟอยู่ที่หนึ่งบาทเก้าสิบหกสตางค์ค่ะ
แต่ท่านทราบไหมคะคนไทยต้องแบกรับค่าไฟฟ้าราคาหน่วยละสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เลยนะคะ
ซึ่งค่าไฟฟ้าที่แพงมากขนาดนี้ มาจากนโยบายของคุณประยุทธ์ที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนพลังงานค่ะ
โดยการเปิดช่องให้สามารถโยนภาระทุกอย่างมาให้ประชาชนแบกรับผ่านค่าไฟฟ้าที่จ่ายกันในแต่ละเดือน
ดังนั้นนะคะท่านประธานถ้าจะโทษเรื่องนี้ต้องโทษนโยบายของคุณประยุทธ์ที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนพลังงานมากมายมหาศาลมากขนาดนี้ค่ะ
ท่านประธานคะจากที่ดิฉันได้อภิปรายมาเกี่ยวกับเรื่องการสร้างโรงไฟฟ้าล้นเกินความต้องการจนทำให้ค่าไฟแพงนะคะ
จะอย่างไรนะคะก็หนีไม่พ้นที่ดิฉันจะต้องพูดถึงอาณาจักรยักษ์ใหญ่กลุ่มทุนพลังงานโรงไฟฟ้าไทยค่ะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมเรื่องนี้ถึงเกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานคะดิฉันอาจจะขอกล่าวพาดพิงถึงบุคคลภายนอกเล็กน้อยซึ่งดิฉันยืนยันค่ะว่าข้อมูลทั้งหมดได้มาจากการรวบรวมจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือหลายแหล่งค่ะและไม่ได้มีเจตนาอื่นนอกจากจะให้เป็นไปเพื่อเกิดประโยชน์ต่อสาธารณะเท่านั้นค่ะ เบญจาปิยา
อย่าให้กระทบผู้คนภายนอกเสียหายนะครับครับ เชิญครับเชิญนะครับ ค่ะท่านประธานท่านประธานคะข้อมูลจากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปได้คาดการตลาดธุรกิจพลังงานของไทยไว้อย่างน่าสนใจค่ะ
โดยในอีกสามปีข้างหน้านะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทที่จะเป็นยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งด้านพลังงานโดยจะมีส่วนแบ่งการตลาดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือบริษัท Gulf Energy Development
ซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะท่านประธาน เพราะจากข้อมูลย้อนหลังไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริษัทกัลฟ์ยังมีส่วนแบ่งการตลาดของตลาดพลังงานในประเทศไทยอยู่ที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่ห้าในกลุ่มธุรกิจพลังงานเท่านั้นค่ะ
แต่ค่ะ แต่จากการที่ได้รับสัมปทานโรงไฟฟ้าและการเข้าซื้อหุ้นในโรงไฟฟ้าในช่วงรัฐบาลคุณประยุทธ์นะคะ ทำให้บริษัทกัลฟ์สามารถขยายตัวจนส่วนแบ่งการตลาดเติบโตขึ้น สาม เท่า ภายในระยะเวลาเพียงแค่ แปด ปีเท่านั้นค่ะ
ซึ่งเมื่อพูดถึงบริษัทกราฟนะคะก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงคุณสารัตน์รัตนาวดี ซึ่งดิฉันจะขอพูดถึงเพียงเล็กน้อยค่ะท่านประธานโดยอ้างอิงจากข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเท่านั้นค่ะ ระมัดระวังนะครับเอ่ยชื่อคุณภายนอกระมัดระวังนิดครับ
ท่านประธานได้เตือนผู้อภิปราย มาหลายท่านแล้วนะครับเรื่องการพูดถึงบุคคลภายนอก โดยไม่จำเป็นแล้วก็ผมคิดว่า เป็นการใส่ร้ายให้ บุคคลที่อยู่ในภาพทั้งหมดเนี่ยเสียหาย ทำความเสื่อมเสียให้บุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็นนะครับผมคิดว่าไม่ต้องระบุชื่อก็ได้นะครับ พูดถึง นครับโยบายหรือสิ่งที่ผิดพลาด และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเรื่องไฟฟ้าเนี่ยมัน ครับ
ร้องขอในการส่งเรื่องให้ประธานสภาได้ค่ะภายในสามเดือนครับ
พยายามหลีกเลี่ยงโดยข้อบังคับข้อที่ หกสิบเก้า นะครับ บุคคลภายนอกหรือสมาชิก
โดยไม่จำเป็นถ้าจำเป็นนี่ไม่ไม่เป็นไรภาพปรากฏนี้ก็ถือว่าระบุชื่ออยู่แล้วครับ
แต่ว่าเราไม่ต้องย้ำชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับขอความร่วมมือครับ
เชิญนะครับ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ขออนุญาตย้อนเล็กน้อยนะคะโดยทรัพย์สินของคุณสารัตน์นั้นเติบโตมากกว่าสามเท่า
ภายในระยะเวลาเพียงแค่สองปีเท่านั้น ซึ่งเมื่อดูจากการเติบโตของบริษัทกัลฟ์แล้ว
ก็ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะที่ทรัพย์สินของนายทุนพลังงานจะ เพิ่มสูงอย่างท่านประธานครับ
ก้าวกระโดด ท่านประธานครับขอประท้วงครับ ครับ เชิญครับ คือก็จะมีการ
ผมชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะครับผมคิดว่าผู้อภิปรายก็จะมีการเอ่ยชื่อบุคคลภายนอก
โดยไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าการที่มีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
หรือการทำธุรกิจต่างๆในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ชอบโดยกฎหมายนะครับ
แต่การมาพูดแบบนี้มันเป็นการใส่ร้ายทำให้ผู้ที่ถูกกล่าวชื่อถึงเนี่ย
เสื่อมเสียนะครับถึงแม้จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีได้
แต่มันก็เสียหายไปแล้วนะครับผมคิดว่าพูดในเชิงนโยบาย
ในเชิงสิ่งที่เป็นความผิดพลาดของรัฐบาล มันก็จะชัดเจนกว่า
กับการที่ไปโจมตีว่ามีบุคคลคนหนึ่งมีทรัพย์สินต่างนานา
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำให้เขาเสียหายนะครับผมอยากให้ท่านประธาน
ที่เราละเว้นชื่อบุคคลภายนอกจะไม่ทำให้เนื้อหาอ่อนลงไป
เราได้กล่าวมาแล้วนะครับ ดิฉันพูดตามข้อเท็จจริงตามสื่อค่ะ
อันนี้ก็ ครับใช่ครับแต่บังเอิญข้อบังคับที่เขาเขียนไว้เลยครับ
ว่าห้ามผู้อภิปราย แสดงกิริยาถึงวิจารณ์

และห้ามกล่าวถึงบริษัทออกชื่อสมาชิกหรือบุคคลใด

บังเอิญว่าภาพที่ปรากฏออกมานี่มันก็มีอยู่แล้วครับ
ไม่ได้จำกัดมากมายนักแต่ว่าหลีกเลี่ยง
ฉะนั้นจะมีคนประท้วงผม
แล้วเหตุที่เขาประท้วงก็มีเหตุผลครับ

ค่ะแต่ดิฉันยังไม่ได้ใส่ร้ายอะไรนะคะ

ไม่จำเป็นก็ไม่ไม่เอ่ยชื่อครับ
ไม่จำเป็นก็ไม่ได้เอ่ยชื่อครับ

ค่ะท่านประธานเพื่อนสมาชิกทุกท่าน

ว่าหนึ่งในปัญหาที่สำคัญที่สุด

ที่มีช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน

มีหน้าที่ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ

เพื่อลดความเหลื่อมล้ำนั้นค่ะ
แต่นโยบายพลังงานของคุณประยุทธ์

กับตอกย้ำด้วยการซ้ำเติมประชาชน

เอื้อคนรวยอุ้มนายทุนค่ะ
และการเติบโตของกลุ่มทุนพลังงาน

ของระบอบประยุทธ์ทั้งนั้นค่ะ
ซึ่งดิฉันสามารถพูดได้เต็มปากนะคะ

และกลุ่มทุนพลังงานเติบโตขึ้นมาได้

การสนับสนุนนโยบายจากรัฐ
ทั้งทางตรงและทางอ้อมทั้งนั้นค่ะ
เนื่องจากธุรกิจพลังงาน

ที่ไม่ได้สรรสร้างนวัตกรรมใหม่
เพื่อไปใช้แข่งขันในตลาดอะไรเลย

ทางช่วงชิงสัมปทานผูกขาด
ซึ่งการเปิดสัมปทานแต่ละครั้ง

นโยบายพลังงานของภาครัฐทั้งสิ้นค่ะ

ครั้งแรกในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้า
บริษัทมีมูลค่าหลักทรัพย์ประมาณ
แสนสองหมื่นล้าน
แต่ภายในระยะเวลาเพียงแค่สามปีค่ะ

สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ

นี่เราอยู่ในสังคมแบบไหนกันคะ

แก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ
แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ยอมปล่อยให้มีกลุ่มทุนผูกขาดประเภทนี้เกิดขึ้นมาได้
แล้วท่านประธานทราบไหมคะว่าภายใต้การบริหารของพลเอกประยุทธ์
ทำให้เจ้าสัวและนายทุนพลังงานมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น
ชนิดที่รวยแบบเรียกว่ารวยแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวค่ะ
ท่านประธานคะ ถ้าจะพูดถึงปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กลุ่มบริษัทพลังงานบริษัทนี้นะคะ
เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะคะ ก็คือการถือครองสัมปทานไฟฟ้า ห้าพัน เมกะวัตต์
ซึ่งดิฉันคงต้องพาทุกท่านเท้าความย้อนกลับไปสักเล็กน้อยเพื่อทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ค่ะ
เรื่องของสัมปทานเจ้าปัญหานี้นะคะ
ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การไฟฟ้าฝ่ายฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ได้ประกาศเชิญชวนการรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่
ขนาดกำลังการผลิต ห้าพัน เมกะวัตต์
ขอโทษค่ะบริษัทพลังงานผู้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ค่ะ

ท่านประธานค่ะ ดิฉันพิชชารัตน์ เลาหพงษ์ชนะค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐค่ะ
ที่ฉันขอประท้วงค่ะตามข้อบังคับข้อหกสิบเก้าค่ะ
ว่าการที่ท่านอภิปรายในตัวของประเด็น บุคคลที่สามนี้นะคะ
มันไม่เกี่ยวข้องกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คอรมอลในวันนี้
และสิ่งที่ท่านผู้อภิปรายกำลังอภิปรายอยู่นั้นเนี่ย
อภิปรายในสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นในรัฐบาลครม.นี้นะคะ
ดิฉันต้องขอให้ท่านประธานควบคุมการประชุมด้วยค่ะ
ผมคุมอยู่ครับแล้วก็คิดว่า
การอภิปรายนั้นก็คือมุ่งไปที่นายกรรมตรีนะครับ

เขาจะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ก็เป็นเรื่องบุคคลภายนอก
แต่บุคคลที่เราจะต้องพูดถึงก็คือ
คนที่เราอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าคนเหล่านี้มีส่วนอย่างไรนะครับ

เพราะฉะนั้นถ้ายังอยู่ในประเด็นที่ วิจารณ์ ตัวนายกรัฐมนตรีอยู่
อันเกิดจากนโยบายก็ไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าอย่าไปทำให้ภายนอกเขามีผลกระทบ
เพราะเขาไม่ได้เกี่ยวกับห้องเราครับเชิญนะครับ
ขออนุญาตย้อนความไปนิดนึงเพื่อสืบเนื่องมาจนปัจจุบันนะคะท่านประธาน
ทั้งสองบริษัทได้ทำสัญญากับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ในการผลิตไฟฟ้าเจ้าละ สองพันห้าร้อย เมกะวัตต์
ธนาคารที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับแปดของโลก
ได้ประเมินมูลค่าโครงการนี้ไว้สูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
ท่านประธานค่ะนิดเดียวค่ะที่ฉันขอเล่าย้อนไปอีกนิด
เพื่อให้เข้าใจว่าผลจากการทำรัฐประหาร
ที่ส่งผลสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
ทำให้พลเอกประยุทธ์กลายเป็นผู้ที่นำเป็นผู้นำที่มั่นคง
มั่งคั่งในปัจจุบันได้อย่างไร

พลเอกประยุทธ์จันโอชาได้รับได้ทำการรัฐประหาร
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม

กับเรียนท่านประธานที่เคารพอรรถกรศิริลัทธยากรนะครับ
ขอประท้วงผู้อภิปรายในข้อที่หกสิบเก้า
คือ พูดถึงเรื่องบุคคลภายนอก
แล้วก็ยังมียกเรื่องอดีตนะครับที่เกิดขึ้นก่อนรัฐบาลชุดนี้

ผู้อภิปรายเนี่ยต้องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
บริษัทพลังงานหรือว่ารัฐมนตรีคณะนี้กันแน่ครับ

นี่คือสิ่งที่ผมได้ย้ำนะครับ
แต่ว่าการอภิปรายนายมตรีนั้นในข้อ
มีพฤติกรรมช่อฉนทุจริตปล่อยประละเลย
อันนี้อยู่ในยัตตินะครับ

แต่ว่าบุคคลภายนอกคือบริษัท
เขาจะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์เนี่ยเป็นเรื่องภายนอก

คุณเบญจาก็ลำดับสำหรับรัฐบาลไม่มีปัญหาครับ
อภิปรายตามญัตติที่เสนอมาได้อยู่แล้วครับ
แต่หลีกเลี่ยงเพราะว่าเราถือว่าบุคคลภายนอกไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา

นั้นเราต้องว่าว่าเขาได้ประโยชน์จากนายกรรมตรีท่านนี้หรือไม่
ถ้าได้ประโยชน์เพราะท่านก็วิจารณ์รัฐบาลได้ครับอันนี้ไม่มีปัญหาเชิญนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับณัฐวุฒิครับ

ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ผมขอประท้วงท่านผู้ประท้วงตามข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้าครับ
ไม่ได้ประท้วงท่านผู้ประท้วงคนเดียวนะครับแต่ประท้วงท่านผู้ประท้วงทุกคนครับ
ผมเข้าใจว่าสสเบนจากำลังใช้สิทธิ์ตามญัตติเป๊ะเลยครับ
คือการบริษัทเอกชนนั้นมีการเอื้อประโยชน์กันระหว่างนายกรัฐมนตรีกับทุนผูกขาดนั้นอย่างไร
แล้วในขณะเดียวกันนะครับนิดเดียวครับท่านประธานครับ
สมัยท่านประธานเป็นสสนำทีมสสประชาธิปัตย์ อภิปรายร่วมกับกลุ่มสิบหก
วันนี้ข้อบังคับก็พูดชัดเจนว่าสสมีเอกสิทธิ์ในการพูด
ถ้าจะพาดพิงไปกระทบบุคคลภายนอกแต่ประการใด
บุคคลภายนอกก็มีสิทธิ์ตามข้อบังคับข้อที่ สามสิบเก้า
มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเป็นคดีต่างหาก
ผู้อภิปรายก็รับผิดชอบตนเองครับ
ผมไม่มั่นใจว่ามีใครในหมู่ผู้ประท้วง
ที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับบริษัทนี้หรือไม่ครับ
ผมขอให้ท่านประธานตักเตือนผู้ประท้วง ตามข้อเจ็ดสิบเอ็ดด้วยครับ ครับ ครับ
ผมได้วินิจฉัยให้แล้วนะครับ
คุณเบนจาอภิปรายได้ที่เป็นการไม่ไว้วางใจนายกรรมตรี
แต่ต้องหลีกเลี่ยงตามข้อบังคับข้อที่
เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงระบุชื่อ
และต้องยอมรับว่าภายนอกเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับ
ถึงแม้ว่าเขามีสิทธิ์ที่ฟ้องร้องอะไรได้ก็ตามในกรณีนั้น
แต่ว่าเราในฐานะเราต้องดูแลการประชุมนี้ให้เป็นไปโดยเรียบร้อย
เราก็ต้องพยายามควบคุมเพื่อให้อยู่ในกรอบครับ

อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ในฐานะผู้ทำรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ในตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ ขออนุญาตนะคะ
พลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้บัญชาการทหารบก
และหัวหน้าคณะรัฐประหารรู้ดีเป็นที่สุดค่ะ
ว่าจะต้องควบคุมนายทุนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตนเองให้ได้
ดังนั้นนะคะเพียงสี่วันค่ะ
หลังจากทำรัฐประหารพลเอกประยุทธ์
ได้เรียกตัวนักธุรกิจหลายราย เข้ามาเรียกค่าไถ่

โดยหนึ่งในนักธุรกิจฝั่งตรงข้ามที่ถูกเรียกเข้ามาปรับทัศนคติ
มีชื่อว่าคุณสารัฐเจ้าของกลุ่มบริษัทกอล์ฟอยู่ด้วย
และอาจเป็นเพราะเหตุนี้หรือไม่คะ
ที่ทำให้พลเอกประยุทธ์ได้พบว่า
ขุมทรัพย์มหาศาลอย่างธุรกิจพลังงาน
เป็นขุมทองขนาดมหึมาของชาติ
ดังนั้นในวันที่เก้ามิถุนายน
เพียงไม่ถึงสองสัปดาห์หลังจากที่ได้พบปะพูดคุยกับเหล่านักธุรกิจแล้ว
พลเอกประยุทธ์ก็ได้ออกคำสั่งคสชฉบับที่
ทับสองห้าห้าเจ็ดแต่งตั้งตัวเองในฐานะหัวหน้าคส
ช. ให้ไปเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะพลเอกประยุทธ์ก็ยังได้แต่งตั้งตัวเอง
เข้าไปเป็นประธาน หลายตำแหน่ง
ไม่ว่าจะเป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน
ประธานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษ
ประธานคณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจ
ซึ่งตำแหน่งเหล่านี้ล้วนมีอำนาจหน้าที่
ที่เกี่ยวข้องกับการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนพลังงานทั้งสิ้นค่ะ

แน่นอนว่าเมื่อทำรัฐประหาร

รัฐบาลชุดก่อนมีการทุจริตคอร์รัปชันกันอย่างมหาศาล
ผู้ก่อการรัฐประหารก็คงต้องไล่หาใบเสร็จ
เพื่อสร้างความชอบทำและยืนยันเหตุผล
ในการทำรัฐประหารให้กับตัวเองใช่ไหมคะ
พลเอกประยุทธ์ จึงได้ตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่ง
ที่มีชื่อว่าคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบ
การใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐหรือคอตรขึ้น
เป็นครั้งแรกในวันที่ สาม มิถุนายน สองพัน
และตั้งคอตรชุดที่เรียกว่าเป็นชุดถาวรขึ้นมาตรวจสอบทุจริต

ด้วยคำสั่งคสชฉบับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองทับสอง
ลงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพัน
ซึ่งมีพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์คนสนิทของพลเอกประยุทธ์เป็นประธาน
ซึ่งต่อมาในช่วงกลางปี สองพันห้า
พลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนสนิทของคุณประยุทธ์
ก็ได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
และควบตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยค่ะ
ท่านประธานค่ะพลเอกประยุทธ์เริ่มต้นด้วยมะลิซ้อน
พอแตกใบอ่อนก็ดูท่าจะพังนะคะ
เพราะว่าการที่ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบทุจริตเองแท้ๆค่ะ
แต่สุดท้ายนะคะกลับจบลงด้วยไก่กาปาหี่มวยล้มต้มคนดูค่ะ
เรื่องมันเป็นยังไงดิฉันจะเล่าให้ฟังค่ะ
ท่านประธานคะในยุคคสช.เองที่ทหารเบ่งบานมากที่สุด
ครับ คือผมชัยวุฒนาคมานุสรณ์บัญชีรายชื่อพลังประชารัฐครับ
ขอประท้วงท่านผู้อภิปรายผมก็ฟังมาพอสมควรนะครับ
ก็ยังวนเวียนอยู่ตั้งแต่ปีห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด อย่างเงี้ย
นี่มันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
รัฐบาลปัจจุบันก็มาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
คือวันนี้เราญัตติเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้นะครับ
นี่ท่านไปอภิปรายรัฐบาลสมัยในอดีตเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่อยู่ในยติ
ครับ ท่านประธานช่วยควบคุมผู้อภิปรายให้อยู่ในยติคือเข้ามาปัจจุบันเลยครับ
ปัจจุบันนี้พลังงานรัฐบาลทำผิดพลาดอย่างไร
ไม่ใช่ไปพูดเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับ

คือ ท่านชัยวุฒิประท้วง ก็มีประเด็นนะครับมีเหตุผล
เพราะว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านพลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีคือนายกคนปัจจุบัน เพราะฉะนั้นท่านจะเอาเหตุการณ์เก่าๆเนี่ย
เกริ่นมาได้ครับแต่อย่าอย่ายืดยาว เกริ่นมาเป็นการประกอบเรื่อง
จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ท่านทำได้บ้างแต่อันนั้นถือว่านอกประเด็น
แต่ไม่เป็นไรผมจะอนุโรมให้ ถ้าเรื่องมันเกี่ยวเนื่องกัน
มันเกี่ยวพันกันมานะครับ ผมวินิจฉัยแล้วครับ
เชิญครับ ขอ ขอประท้วงครับท่านท่านประธาน ครับ
การชี้แจงเนี่ยเป็นบทบาทของ รัฐมนตรีตามข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อย่าลืมนะครับว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ไม่เคย รักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปีห้าเจ็ด จนวันนี้นะครับ
ไม่เชื่อไปถาม ท่านรองวิศนุดูครับ

ท่านท่านจะประท้วงอะไรครับ ท่านขึ้นมาอภิปรายท่านจะประท้วงอะไรฮะ ประท้วง
ประท้วงท่านประธานนะครับ ตามข้อเก้า
ควบคุมการประชุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
อย่าให้ประท้วงอย่าให้ผู้ประท้วงประท้วงมากครับ

พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนบัดนี้นะครับ

ผมถึงได้ทำความเข้าใจว่า
เราอภิปรายไม่ไว้วางใจในการปฏิบัติหน้าที่
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นยติที่ยื่นมาเนี่ยเป็นการปฏิบัติหน้าที่
บกพร่องละเลยละเว้นทุจริตเอื้อ ไร้จริยธรรมไร้จิตสำนึก

เพราะฉะนั้นท่านจะเอาเหตุการณ์เก่ามาประกอบได้บ้าง
แต่ถือว่าตรงนั้นนอกประเด็นซึ่งผมอนุโลมแล้วตะกี้นี้นะ

ต้องเอาเหตุการณ์ณปัจจุบันที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ณปัจจุบันเนี่ย
ท่านปฏิบัติหน้าที่บกพร่องผิดพลาดละเว้น ละเลยมีการทุจริตเอื้อ
พวกพ้องให้มีการทุจริตหรืออะไรก็แล้วแต่ในยติที่ว่าท่านได้ว่าได้เต็มที่
แล้วก็ผมไม่เถียงท่านหรอกครับว่า ท่านนายกอยู่ตรงนี้มีสิทธิ์ในการที่จะตอบโต้
แต่เพียงแต่ว่าการอภิปรายของท่านเนี่ยขอให้มันอยู่ใน ในการปฏิบัติหน้าที่ณรัฐบาลปัจจุบันครับ
เพราะว่าสภานี้เราเพิ่งเลือกตั้งกันมา เราเลือกนายกมาเราก็อภิปรายนายก
โดยใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ แล้วก็สภาชุดปัจจุบันนะครับ

ขอบคุณค่ะท่านประธาน ท่านประธานคะ
ในยุคคอสชที่ทหารเบ่งบานมากที่สุดแม้แต่ประธานคอตรและกรรมการคอตรเอง
ก็มาจากทหารทั้งชุดนะคะ คอตรชุดท็อปบูธนี้ได้มีการตั้งคณะกรรมการ
กำกับกิจการพลังงานหรือที่เราเรียกกันว่ากกพ.ขึ้นเป็นชุดใหม่
และ แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบการประมูลโรงไฟฟ้าของกัฟ
และพบว่าการประมูลมีปัญหาสามประการด้วยกันค่ะ
ประการที่หนึ่งนะคะ การประมูลโรงไฟฟ้าไม่ได้คัดเลือกผู้ชนะการประมูล
จากผู้ที่เสนอราคาต่ำที่สุดค่ะ
ประการที่สองนะคะ มีการตั้งปริมาณการรับซื้อไฟฟ้าในปริมาณที่สูง

และประการที่สาม เป็นปัญหาในทางเทคนิคค่ะ
ที่ทำให้รัฐต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงระบบส่งกระแสไฟเป็นจำนวนเกือบ หกพัน ล้านบาทค่ะ
ท่านประธานค่ะสรุปก็คือว่ารัฐให้สัญญาที่มีมูลค่ากว่าแสนล้านกับเอกชนไปแล้วนะคะ
แต่รัฐเองกลับยังจะมาลงยังต้องมาลงทุนอีกเกือบอีก หกพัน ล้านบาท
โดยผลักภาระค่าก่อสร้างสายส่งให้กับประชาชน
โดยผู้ชนะการประมูลไม่ต้องรับภาระแม้แต่บาทเดียวค่ะ
ดังนั้นนะคะคอตรจึงมีมติให้กกพและกระทรวงพลังงาน
ทำการเจรจากับกลุ่มบริษัทกราฟและกลุ่มทุนญี่ปุ่น
เพื่อยกเลิกสัญญาโรงไฟฟ้าที่ชนะการประมูลหนึ่งโครงการค่ะ
และให้แก้ไขข้อความบางส่วนในสัญญาแต่การเจรจาก็กลับไม่เป็นผลค่ะท่านประธาน
เมื่อมีการตรวจสอบกันอย่างเข้มข้นก็ทำให้บริษัทที่ต้องการเข้ามาร่วมทุน
ไม่ยอมเจรจาต่อนะคะธนาคารพาณิชย์เองก็ไม่อนุมัติเงินกู้ค่ะ
และมิหนำซ้ำยังถูก บี โอ ไอ ระงับสิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยค่ะ
ทำให้กลุ่มบริษัทกราฟนะคะทำการฟ้องกกพกระทรวงพลังงาน
และคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อสารปกครองในฐานทำละเมิด
เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาด้วยค่ะ
แต่หลังจากนั้นนะคะวันที่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้า
พลเอกอนันตพรก็ได้รับการปูนบำเน็ตจากพลเอกประยุทธ์
เข้าไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ควบกับประธานคอตรที่ขึ้นชื่อว่าแค่กระแอมก็สะเทือนไปทั่วปัตตภี
แต่ท่านกลับไม่ได้ดำเนินการตรวจสอบโครงการนี้ต่อค่ะ
นี่จึงเป็นที่มาของการเล่นละครปาหี่และจบแบบมวยล้มต้มคนดู
และเป็นสาเหตุที่ดิฉันไม่อาจจะชื่นชมฝูงหมาล่าเนื้อที่คอสช.
เนี่ยได้ฟ้องต่อศาลปกครองในเรื่องอะไร สาระสำคัญก็คือว่าการที่
ตรวจสอบการประมูลทำให้กลุ่มบริษัทกราฟเกิดความเสียหาย
จึงขอให้ศาลสั่งให้หน่วยงานราชการนำเอาผลการตรวจสอบการประมูล
ไปใช้อ้างอิงที่อื่นซึ่งทั้งฝ่ายเอกชนและฝ่ายรัฐ
ก็ได้สู้คดีกันในชั้นศาลไปตามขั้นตอนนะคะ แต่ท่านประธานทราบไหมคะ
ในระหว่างที่มีการตรวจสอบและการต่อสู้คดียังเป็นไปอย่างถึงพริกถึงขิง
จู่ๆนะคะพลเอกประยุทธ์ก็มีคำสั่งฟ้าผ่าที่ สี่ทับสองห้าห้าเก้า
ลงวันที่ สิบเจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้เปลี่ยนตัวประธานคตรออกกลางอากาศ
ก่อนที่อีกไม่ถึงสองเดือนต่อมานะคะจะมีคำสั่งฟ้าผ่าอีกฉบับค่ะ
คือคำสั่งหัวหน้าคสชที่ เจ็ดสิบทับสองห้าห้าเก้า ให้ยุบคตรทิ้งไปค่ะ
โดยท่านอ้างแค่เพียงเหตุผลลมๆแล้งๆสั้นๆว่ามีความซ้ำซ้อน
มีหน่วยงานอื่นที่มีความคล้ายกันอยู่แล้ว ซึ่งหลังจากนั้นเพียงวันเดียวนะคะ
ศาลปกครองกลางก็ได้มีคำพิพากษาที่เป็นคุณต่อกลุ่มกอล์ฟค่ะ
โดยไม่ให้กระทรวงพลังงานนำผลการตรวจสอบไปใช้ และให้กระทรวงพลังงานส่งเอกสารไปยกเลิก
การระงับการส่งเสริมการลงทุนที่เคยแจ้งกับ บี โอ ไอ ไว้ด้วยค่ะ ท่านประธานคะ
พลเอกประยุทธ์จะอ้างเรื่องความซ้ำซ้อนก็อาจจะพอฟังขึ้นนะคะแต่ดิฉันก็ยังสงสัยค่ะ
ทำไมถึงไม่มีหน่วยงานอื่นที่มีหน้าตาคล้ายกันตามที่พลเอกประยุทธ์อ้าง
มารับเอาคดีที่เกี่ยวพันกับผลประโยชน์ของชาติกว่าแสนล้านนี้ไปดำเนินการตรวจสอบต่อ
เพราะอะไรคะ หรือว่าพลเอกประยุทธ์ได้ทำข้อตกลงลับๆบางอย่างจนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
การเปลี่ยนตัวประธานและยุบคอตรเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างว่าโครงการโรงไฟฟ้าขนาดยักษ์นี้
จะต้องไปต่ออย่างที่มีเสียงล่ำลือกันใช่หรือไม่คะ บทบาทหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์จากการที่ได้
ได้ให้พลเอกอนันตพรในฐานะคนสนิทเข้ามาเป็นประธานคอตรและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในขณะนั้น
พลเอกอนันตพรได้รับมอบหมายให้มาทำอะไรกันแน่คะ ตั้งเข้ามาเพื่อตรวจสอบทุจริต
หรือเพื่อสร้างช่องทางในการที่จะเรียกหาผลประโยชน์อื่นๆจากกลุ่มทุนพลังงานให้กับพลเอกประยุทธ์
ขอให้พลเอกประยุทธ์ได้มีโอกาสลุกขึ้นชี้แจงในที่ประชุมแห่งนี้ค่ะ ท่านประธานคะ
เรื่องของพลังงานนะคะโดยเฉพาะไฟฟ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับชีวิตของพี่น้องประชาชนโดยตรงค่ะ
และยังเป็นหนึ่งในปัจจัยที่นักธุรกิจทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศใช้ประเมินถึงความเหมาะสมคุ้มค่าในการลงทุน
ท่านเบนจาครับเอาเข้า
ณปัจจุบันหน่อย นะครับ
ไม่อย่างนั้นก็จะมีผู้ประท้วงเพราะ จริงๆ แล้วครับเข้าแล้วค่ะท่านประธาน
เข้าปัจจุบันในการปฏิบัติหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีตั้งแต่ ตอนเลือกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช่ไหมครับ
ครับเชิญครับ ครับท่านประท้วงครับเชิญครับ ท่านประธานครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมอรรถกรศิริรัฐยากรนะครับ
จริงก็นั่งฟังมานานนะครับแล้วก็ขอประท้วงผู้อภิปราย
ข้อหกสิบเก้าครับเพราะว่าพูดถึงบุคคลภายนอกนะครับ
อดีตรัฐมนตรีพลังงานพลเอกอะไรผมไม่ทราบนะครับ
พูดอย่างนี้ท่านนายกเสียหายครับแล้วถ้ามีใครพูดกลับกันครับว่า
พรรคการเมืองบางพรรคเนี่ย อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินสินบนเนี่ย
ท่านก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับผมจึงอยากจะขอขอร้องท่านประธานครับ
คืออะไรที่ที่ข้ามไปได้เนี่ยหรือว่าไม่ไม่เอ่ยชื่อคนภายนอกได้เนี่ย
ก็ขอความกรุณานะครับท่านผู้อภิปรายครับขอบคุณครับ
ครับผมก็อนุโลมให้เต็มที่แล้วนะครับจริงๆแล้วก็ผิดข้อบังคับ
ในการที่จะเอ่ย ในเรื่องที่มันผ่านมาแล้ว
อย่างนั้นก็จะมี การอภิปรายถึงรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลท่านทักษิณ
ผมก็ไม่ให้เหมือนกันนะครับไม่งั้นมันก็ไม่จบสิครับ
หกสองเนี่ยนะครับถ้าเป็นนายกเนี่ยทำอะไร บกพร่องผิดพลาด
นะครับเชิญเลยครับแล้วก็ส่วน บุคคลที่สามคนนอกเนี่ย
ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงหน่อยนะครับ ค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน ครับ
ท่านประธานครับผมพิจารณ์ชว พัฒนวงศ์ครับ ครับ ครับเชิญท่านพิจารณ์
บัญชีรายชื่อก้าวไกลครับ ผมขออนุญาต ประท้วงท่านประธานนะครับ
ตามข้อบังคับข้อที่เก้า ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
เมื่อสักครู่ท่านประธานได้กรุณา วินิจฉัยนะครับถึงกรณีการอภิปราย
นะครับถึงบุคคลภายนอกก็ดีนะครับหรือ การปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ของพลเอกประยุทธ์ในสมัยที่เป็นรัฐบาลจากการรัฐประหารก็ดี
ผมกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ จริงอยู่ครับว่า
หากจะมีสมาชิกลุกขึ้นมาอภิปรายนะครับถึงบทบาทหน้าที่การบริหาร
ในสมัยที่เป็นรัฐบาลอดีตเนี่ย ก็ผมก็เห็นด้วยนะครับ
กับคำวินิจฉัยของท่านประธาน แต่ในกรณีของพลเอกประยุทธ์นะครับ
พฤติกรรมที่เกิดขึ้นในสมัยที่ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี
ที่มาจากการรัฐประหารนั้นได้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน
จนถึงวันนี้ และนั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับ
ที่สสเบนจาจำเป็นที่จะต้องอภิปรายพาดพิงเล็กน้อยครับท่านประธาน
เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับ
ได้เข้าใจถึงบริบท ว่าการกระทำในอดีต
ส่งผลให้เกิดขึ้นในปัจจุบันและทำให้ค่าไฟแพงขึ้นอย่างไรนะครับ
ด้วยความเคารพท่านประธานครับอยากให้ท่านประธานได้กรุณาเอ่อ
ให้โอกาสนะครับให้คุณเบญจาได้ชี้แจงเพื่อให้
ประชาชนพี่น้องทางบ้านนะครับได้เข้าใจภาพรวมนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่อาจจะมี ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ

แต่เป็น สอสออาจจะขึ้นมาประท้วงนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้ท่านประธานนะครับ
ช่วยวินิจฉัยครับขอบพระคุณครับ คือ ผมก็อยากจะให้อภิปราย
ตามที่ท่านต้องการ แต่เนื่องจากมันมีข้อบังคับ
แล้วก็มีผู้ประท้วง เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ที่จะอภิปรายในเรื่องอดีตแล้วมาใช้ณปัจจุบัน
ถ้าท่านคิดว่าท่านนายกพลเอกประยุทธ์ทำความผิด
ท่านมีช่องทางครับ ฟ้องศาลฟ้องปปชฟ้องอะไรก็แล้วแต่
แต่ณขณะนี้เนื่องจากไอ้เหตุการณ์นั้นมันผ่านไปหมดแล้ว
เราเข้ามาเลือกตั้งในสภาชุดนี้ เราเลือกนายกพลเอกประยุทธ์
ในสมัยนี้ เพราะฉะนั้นการรัฐธรรมนูลก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจตั้งแต่ ที่เราเลือก
ที่เรามีสภาชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
ข้อบังคับมันเป็นอย่างนี้รัฐมนุนเป็นอย่างนี้นะครับ
มันก็เลย เอ่อลำบากใจพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้า
ไม่อย่างนั้นก็จะมีผู้ประท้วงอย่างนี้ก็ไม่จบหรอกครับ
ผมอาจจะต้องใช้อำนาจประธานสั่งหยุดพูดด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้ามันถ้าจะให้รักษาความสงบเรียบร้อย
ตามข้อเก้าก็ต้องสั่งหยุดพูดเลย แต่ในขณะเดียวกันผมยังไม่ใช้อำนาจ
ถึงขนาดนั้น นะครับผมก็ยังให้พูดแต่ขอให้พูดอยู่ในประเด็น
แล้วก็ประเด็นในที่ว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนายกเนี่ย
อยู่ในญัตติผิดพลาดบกพร่องทุจริตยังไงก็แล้วแต่
จิตสำนึกไร้ ความสามารถอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ณปัจจุบันครับเชิญครับ ท่านประธานคะขอบคุณค่ะ
ยังอยู่ในญัตตินะคะแล้วก็ สิ่งที่ท่านพลเอกประยุทธ์ทำเนี่ย
เป็นผลสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะอันนี้กำลังเล่าเพื่อ
มาถึงปัจจุบันใกล้แล้วค่ะ ครับแต่แต่แต่นั่นเป็นสิ่งที่ท่านปฏิบัติใน
ก่อนที่เราจะมีสภาชุดนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีความผิดอะไร
นั้นต้องไปอีกช่องทางหนึ่งนะครับสภาชุดนี้ก็คือเราอภิปรายไม่วางใจ
ขณะที่เรามีสภาชุดนี้ที่เรารับเลือกตั้งกันมา ครับปลดปลดเข้าใจตามนี้นะครับ
เชิญครับเชิญ ต่อครับไม่เป็นไรครับ ค่ะขอบขอบคุณค่ะ ท่านประธานคะ
พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีสามารถสั่งการให้กระทรวงพลังงาน
ทบทวนโครงการที่ผ่านมาได้แต่พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ทำค่ะ
พลเอกประยุทธ์ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
สามารถที่จะสั่งการให้วางกรอบพลังงานใหม่ไม่ให้ผลประโยชน์ตกแก่บริษัทเอกชนเยอะจนเกินควร
ก็ทำได้ แต่พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ทำ พลเอกประยุทธ์ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ
สามารถที่จะสั่งการให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจทำการทบทวนใหม่ได้
แต่พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ทำค่ะ และพลเอกประยุทธ์ในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน
สามารถที่จะสั่งการให้ชะลอการอนุมัติการส่งเสริมการลงทุนก็ทำได้ค่ะ แต่พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ทำ
และท่านประธานทราบไหมคะในช่วงที่ผ่านมาในฐานะหัวหน้าคอสช.
พลเอกประยุทธ์มีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินค่ะจะทำอะไรก็ได้
แต่พลเอกประยุทธ์ก็กลับไม่ยกเลิกไม่ชะลอและก็ไม่เจรจาใหม่
ทำให้มีข้อสงสัยชวนให้ตรวจสอบอยู่ตรงหน้านะคะและก็ทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อน
ลอยตัวอยู่เหนือปัญหาอยู่อย่างนั้นค่ะ ท่านประธานคะดิฉันอธิบายสรุปง่ายๆก็คือว่า
พลเอกประยุทธ์นะคะเรียกนักธุรกิจที่มีพฤติการสนับสนุนขั้วตรงข้าม
หลังจากนั้นพอมีการรายงานตัวไปรายงานตัวมา
คุณประยุทธ์ก็ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตั้งคอตรมาตรวจสอบ
การทุจริตโรงไฟฟ้า ห้าพัน เมกะวัตต์ ที่บริษัทกัลฟ์ประมูลได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
หลังจากนั้นค่ะคุณประยุทธ์ก็ทำข้อสรุปการประมูลสองสัญญาว่า
แล้วก็ให้ไปเจรจาหนึ่งสัญญาค่ะแต่คุณประยุทธ์นะคะ
ก็ไม่ได้ทำตามรายงานในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ต้องหยุดอภิปรายเรื่องนี้แล้วล่ะครับคงต้องหยุดแล้ว
ถ้าจะอภิปรายต้องอภิปรายณปัจจุบันแล้วครับถ้า
ก็ถึงปัจจุบันแล้วค่ะท่านประธานค่ะ ท่านประธานค่ะ ที่
อีกกรณีหนึ่งที่ดิฉันอยากจะยกมาพูดนะคะเพื่อแสดงให้เห็นว่า
พลเอกประยุทธ์เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนพลังงานมากเกินไปอย่างไร
กรณีนี้นะคะ ท่านก็ไม่อาจจะอ้างได้แล้วค่ะว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลที่แล้ว
เพราะกรณีนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ซึ่งเป็นเรื่องในรัฐบาลนี้อย่างแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นต้องขอให้ทุกท่านทำใจให้สบายนะคะ
นี่ไม่ใช่เรื่องของการประมูลโรงไฟฟ้าไม่โปร่งใส ไม่ใช่เรื่องของการหัวประมูลแต่อย่างใดค่ะ
แต่ท่านประธานและพี่น้องประชาชนตั้งใจฟังดิฉันให้ดีนะคะ
สัมประธานโรงไฟฟ้าฉบับนี้ไม่ได้มีการประมูล แต่เป็นการที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหน้าใหญ่ใจโตโชป๋าค่ะ
ยกสัมปทานให้สิทธิสิทธิพิเศษระดับ วี วี ไอ พี กับเอกชนรายหนึ่งไปเลยค่ะ
โดยไม่ต้องมีการเปิดประมูลแข่งขันราคากันเลย ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกฟังไม่ผิดหรอกนะคะ
คราวนี้เป็นเรื่องของการยกสัมปทานโรงไฟฟ้าให้โดยไม่มีการเปิดประมูล
โดยนี่เป็นการยกโรงไฟฟ้าหินกองสองชุดค่ะกำลังการผลิตชุดละเจ็ดร้อยเมกะวัตต์
รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ค่ะ ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตยกให้กับบริษัทลาดกรุ๊ปจำกัดมหาชน
โดยไม่ต้องเปิดให้มีการประมูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา
ท่านประธานค่ะก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ
ว่าบริษัทลาดกรุ๊ปไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจ แต่เป็นบริษัทเอกชนที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ถือหุ้นอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินครึ่งหนึ่งค่ะดังนั้นนะ
คะเมื่อรัฐถือหุ้นอยู่ไม่ถึงครึ่ง
บริษัทลาดกรุ๊ปก็สมควรต้องถูกปฏิบัติเหมือนกับบริษัทเอกชนทั่วๆไปค่ะ
และย่อมไม่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์จากรัฐเหมือนกับตัวเองเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคือการที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ได้ให้สัมประธานการผลิตไฟฟ้าให้กับราชกรุ๊ปโดยไม่ต้องมีการประมูล
ทั้งที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าเรามีกำลังไฟฟ้าสำรองล้นเกินมากขนาดไหน
ยังยกสัมปทานการผลิตไฟฟ้าเพิ่มให้เอกชนอีก
ซึ่งก็มีการประเมินกันว่าโครงการนี้มีมูลค่าสูงถึง หกหมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ท่านประธานคะ ต่อมาได้มีการตั้ง ท่าน นายกจะ รอจบหรือท่านจะชี้แจง
สภาที่เคารพและ ท่านประธานผมประท้วงครับ ครับ มีผู้ มีผู้ประท้วงครับท่าน เวลา

ผู้อภิปรายยังอภิปรายไม่จบครับ

ซึ่งเป็นมหาอำนาจด้านพลังงานเจ้าเก่าของเราเองค่ะ
มีเรื่องที่น่าสนใจนะคะท่านประธาน
ทำไมราชกรุ๊ปถึงได้รับสัมปทานโรงไฟฟ้าหินกอง

และเป็นที่น่าติดตามอีกเรื่องก็คือว่า
เมื่อเข้าไปดูงบการเงินของราชกรุ๊ป
จะเห็นได้ว่าราชกรุ๊ปมีศักยภาพเพียงพอ
ที่จะลงทุนโครงการโรงไฟฟ้าหินกองเองทั้งหมดค่ะ

ที่มีมูลค่าสูงถึง สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท
ท่านประธานค่ะพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี
และประธานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ
และประธานคอพช คุณต้องลุกขึ้นมาชี้แจงเรื่องเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ว่านี่คือการแบ่งเค้กหรือยกเค้กให้ไปแบ่งกันกิน
ก่อนปาดหน้าเค้กให้กับท่านกินด้วยใช่หรือไม่
และแน่นอนค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นในรัฐบาลคุณประยุทธ์
ดังนั้นนะคะคุณประยุทธ์เองปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ค่ะ
เพราะเรื่องนี้คุณประยุทธ์เป็นคนนั่งหัวโต๊ะในการกำหนดนโยบายพลังงาน

ที่นั่งหัวโต๊ะในการกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจ
ซึ่งก็รวมไปถึงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยนะคะ

อย่างกรณีประมูลโรงไฟฟ้า ห้าพัน เมกะวัตต์ที่มีข้อกังขาในการประมูลอยู่
และกรณีโรงไฟฟ้าหินกองที่มีการยกผลประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชนโดยไม่มีการประมูล
แสดงให้ เห็นถึง อะไร ท่านทราบ ไหมคะ ท่านประธาน คะ ท่านประธาน ที่เคารพค่ะ
ดิฉันจะขออธิบายให้ท่านประธานและพี่น้องประชาชนฟังค่ะ

ท่านประธานค่ะดิฉันพิชารัตน์ เลาหพงษ์ชนะค่ะ

ในข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้าค่ะ

มันก็เกิดขึ้นก่อนรัฐบาลท่านประยุทธ์ปีหก

ขอให้ท่านประธานควบคุมการประชุมด้วยค่ะ

ก็ก็ ฟังอยู่นะครับ
ตอนนี้กำลังเข้ารัฐบาลปัจจุบันแล้วครับ

อันนี้เข้าตั้งแต่ท่าน

ยังไม่เข้ารัฐบาลคอรมอปัจจุบันเลยค่ะท่านประธาน

เอาเอาเอาณปัจจุบันนะครับ

นิดนึงค่ะนี่คือโปรย้ายค่ายของคุณประยุทธ์ใช่หรือไม่คะ

อย่าไปกล่าวหากันไปกล่าวหากันไปครับ

ในภาษาทางการเมืองก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นยุทธการตีเมืองขึ้นของพลเอกประยุทธ์ในฐานะเจ้าเมืองที่เข้ามาครองอำนาจใหม่

เพื่อกดดันข่มขู่ให้เกิดการสวามิพักษ์จากหัวเมืองต่าง
โดยทำการเรียกบรรดาหัวเมืองต่างมารายงานตัวเรียกค่าไถ่
ปรับทัศนคติคุกคามว่าจะตรวจสอบ
และเล่นงานด้วยคดีเพื่อกดดันให้เกิดการเจรจา
เพื่อให้เกิดการย้ายค่ายเปลี่ยนเมืองสวามิภักดิ์
เพื่อให้ส่งบรรณาการให้กับเจ้าเมืองใหม่
กับการคุ้มครองและคำสัญญาว่าจะไม่มีการยัดเยียดคดีให้
หลังจากตกลงกันได้หลังจากสมประโยชน์กัน
หลังจากมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ก็ได้แต่งตั้งกันให้ดำรงตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลด้วยค่ะ

บริษัทกราฟก็ได้บริจาคเงินให้กับมูลนิธิป่าลอยต่อ
ที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นประธานกิตติมศักดิ์
ผ่านทางมูลนิธิพลังงานไทย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน ห้า ล้านบาท

เรื่องนี้เพื่อนสมาชิกของดิฉันคุณรังสิมันต์โรมได้อภิปราย
ไม่ไว้วางใจพลเอกประวิตรไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ
การตีเมืองขึ้นแบบนี้ถือเป็นการใช้ประโยชน์ของชาติ
และผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนมาเป็นข้อแลกเปลี่ยน
และค้ำจุนอำนาจของตนเองค่ะ

เรื่องนี้ยังมีประเด็นที่น่าสำคัญอีกที่เกิดขึ้น
ในการประมูลโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามค่ะ
ซึ่งดิฉันในฐานะสสภาคตะวันออกได้ติดตามเรื่องนี้

การประมูลครั้งนั้นเป็นการประมูลในลักษณะร่วมทุนระหว่างรัฐกับเอกชน
โดยฝ่ายรัฐคือการท่าเรือแห่งประเทศไทย
ที่ต้องการให้เกิดท่าเทียบเรือใหม่ตามแผนของโครงการแหลมฉบังเฟสสามค่ะ
ซึ่งตามหลักการความถูกต้อง
รัฐควรที่จะร่วมทุนกับเอกชน
รายที่เสนอผลประโยชน์ให้กับรัฐในอัตราที่สูงที่สุด

มีผู้เข้าร่วมประมูลสองเจ้าค่ะ
คือกิจการร่วมค้าซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทกัลฟ์ ปตท และทุนจีน
กับกิจการร่วมค้าของกลุ่มบริษัทณัฐลินและทุนจีนค่ะ
ซึ่งผลปรากฏว่ากลุ่มกราฟเป็นฝ่ายชนะการประมูลไปอีกแล้วค่ะ

ถ้าการที่กลุ่มกัฟชนะการประมูล
เป็นเพราะว่าการเสนอผลประโยชน์ให้กับรัฐ

ดิฉันคงไม่มีเรื่องให้มาพูดในสภาแห่งนี้นะคะ

ที่กลุ่มกัฟชนะการประมูลโครงการท่าเรือแหลมชะบัง

คือกิจการร่วมค้าของกลุ่มบริษัทณัฐรินทร์ถูกตัดสิทธิ์ค่ะ

ตัดสิทธิ์จากการเซ็นชื่อลงในเอกสารไม่ตรงช่องค่ะ

คู่แข่งเพียงรายเดียวของกลุ่มบริษัทกัฟ
ถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากเซ็นชื่อไม่ตรงช่องที่กำหนดไว้
และเมื่อปรากฏตามข่าวว่า
ข้อเสนอของกลุ่มกราฟ
ให้ข้อเสนอกับรัฐเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
ในขณะที่กลุ่มณัฐรินทร์เองเสนอให้กับให้ผลประโยชน์สูงสุดกับรัฐถึง สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท
มันก็ยิ่งเป็นเรื่องที่น่าชวนให้น่าสงสัยใช่ไหมคะ
ว่าการตัดสิทธิ์กลุ่มณัฐรินทร์เป็นเรื่องของการเซ็นชื่อไม่ตรงช่อง
มันมีปัญหาในทางกฎหมาย

เป็นเพราะว่าต้องการให้เหลือผู้เสนอเพียงรายเดียวเท่านั้นกันแน่คะ

ราคาที่กราฟเสนอให้กับรัฐต่ำกว่าที่
มติคณะรัฐมนตรีอนุมัติไว้ที่ สามหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
ซึ่งต่ำกว่าถึง สองหมื่น ล้านบาท
กลับสั่งให้ใช้การเจรจาเพื่อต่อรองกับกลุ่มกัฟ

ว่ามันประกาศมันจะขัดกับพรบร่วมทุน
ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีลำดับสูงกว่าหรือไม่
แถมเรื่องนี้ท่านยังเอาการที่จะสามารถเจรจา
ขอเพิ่มเงินได้มาคุยโม้ว่าตัวเองเก่งนะคะ

ที่เรื่องนี้เป็นเรื่องของประเทศชาติและประชาชนต้องเสียผลประโยชน์ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องที่ท่านต้องมาคุยโวโอ้อวด
ท่านก็ควรจะต้องสั่งให้มีการเปิดประมูลใหม่ด้วยค่ะ
เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์สูงสุดของประเทศนะคะ
ท่านประธานค่ะจากการที่พลเอกประยุทธ์
ดำเนินนโยบายพลังงานที่เอื้อกลุ่มทุน
ทำให้กลุ่มทุนพลังงานสามารถสะสมทุนจากธุรกิจสัมปทานโรงไฟฟ้า
จนสามารถขยายรูปแบบธุรกิจไปหลายสาขา
มูลค่าลงทุนเกือบ ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ
หรือไม่ว่าจะเป็นโครงการติดตั้งและบริหารระบบเก็บเงินค่าผ่านทางมอเตอร์เวย์สองสาย
อย่างสายบางปะอินโคราชและสายบางใหญ่กาญจนบุรี
มูลค่าลงทุน สี่หมื่น ล้านบาท
รวมทั้งหมดเราพูดถึงโครงการเป็นแสนล้านค่ะท่านประธาน
นี่เป็นการเตะหมูเข้าปากหมาใช่ไหมคะ
แล้วส่งผลให้นายทุนได้สะสมความมั่งคั่ง
จากโปรย้ายค่ายแบบไม่เกินความคาดหมายเลยค่ะ
ท่านประธานค่ะจากที่ดิฉันได้อภิปรายมาเป็นระยะเวลากว่าสี่สิบนาที
ดิฉันได้เห็นความบกพร่องอย่างไม่น่าเชื่อของพลเอกประยุทธ์
ในฐานะนายกรัฐมนตรีค่ะ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าที่ท่านเอื้อกลุ่มทุน
ประเทศชาติและประชาชนเกิดความเสียหาย
เป็นเพราะหนึ่งท่านไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เป็นเพียงหุ่นเชิดนั่งหัวโต๊ะที่ไม่มีความรู้ความสามารถ
ไม่มีวิสัยทัศน์ ใครกระซิบบอกให้ท่านพูดอะไรเซ็นอะไร
ท่านก็ทำตามทั้งหมดอย่างนั้นเหรอคะ
หรือสองเป็นเพราะว่าท่านหรือคนใกล้ชิดของท่าน
ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากการที่ดำเนินนโยบาย
เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนครั้งนี้กันแน่คะ
หรือสามท่านไม่มีความกล้าหาญ
ในการที่จะลงโทษผู้ใต้บังคับบัญชาที่บกพร่องผิดพลาด
หรือมีส่วนรู้เห็นในการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนในครั้งนี้คะ
หรือสี่ ท่านไม่มีเจตจำนงในการที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดให้กลับมาถูกต้อง
ท่านมีสมองและหัวใจที่เล็กจนเกินไป
จนเกินกว่าที่จะเข้าใจถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ทั้งหมดที่ทำลงไปก็เพียงเพื่อรักษาเก้าอี้ให้กับตัวเองได้รักษาอำนาจไว้เท่านั้นใช่ไหมคะ
ฉันฝากคำถามนี้ผ่านท่านประธานค่ะไปยังพลเอกประยุทธ์
ดิฉันเค้นสมองคิดออกมาได้เพียงสี่เหตุผลนี้

ท่านประธานครับกับผม
สายันยุติธรรมครับประท้วงครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐครับ
ผมขอประท้วงผู้อภิปรายครับ
ผมอยากให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่จริงผมไม่อยากประท้วงครับ
ท่านสุภาพสตรีครับ ประเภทเดียวเพศแม่กับผมครับ
แต่เขาก็พูดเกินควรครับว่า รัฐบาลนี้เตะหมูเข้าปากหมา
ท่านประธานลองคิดดูว่าพูดได้ไงเป็นผู้หญิงปากจัดมากเลยครับ
นะครับสมควรจะถอนหรือไม่ผมว่าสมควรถอนนะครับเพราะว่าท่านเป็นสุภาพสตรีและยังสาวยังสวยยังโสดไว้ครับ ผมว่าน่าจะโสดนะครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับวิจัยเลยครับ ครับ
ก็ได้ยินบ่อยๆนะครับไม่เป็นไรแล้วครับ ก็ไม่ถึงขนาดไม่สุภาพนะครับแต่ก็พอจะอารมณ์อร่วย

ดิฉันขอฝากคำถามนี้ผ่านท่านประธานไปยังพลเอกประยุทธ์
ดิฉันเค้นสมองคิดออกมาได้สี่เหตุผลที่กล่าวไปแล้วค่ะ

หรืออาจจะเป็นทั้งสี่เหตุผลนี้รวมกัน
เป็นเหตุทำให้พลเอกประยุทธ์เลือกที่จะอุ้มชูกลุ่มทุนพลังงาน
แทนที่จะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
อีกทั้งทำให้ประชาชนต้องได้รับความเดือดร้อน
ทั่วแผ่นดินจากค่าไฟที่สูงมากขึ้น
ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ดิฉันเห็นว่า

ไม่สมควรจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในประเทศนี้อีกต่อไป
แม้แต่เพียงเสี้ยววินาทีเดียวค่ะ
สุดท้ายนี้ดิฉันขอส่งเสียงถึงพี่น้องประชาชน

หลังจากอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้จบลง
อยากให้พี่น้องประชาชนช่วยกันตรวจสอบ
ผู้แทนของท่านที่เลือกกันเข้ามาค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่พักไหนฝ่ายไหน
ช่วยกันตรวจสอบว่าผู้แทนของท่าน
ใช้หัวใจหรือใช้อะไรในการลงคะแนนในการอภิปรายครั้งนี้
ผู้แทนของท่านต่อต้านทุนผูกขาดหรือไม่
ผู้แทนของท่านยืนอยู่ข้างเดียวกับผลประโยชน์
ของประเทศชาติและประชาชนหรือเปล่า
ผู้แทนของท่านมีประชาชนอยู่ในหัวใจหรือไม่
ติดตามกันค่ะว่าผู้แทนของท่านใช้อะไรในการลงคะแนน
สมองใช้หัวใจใช้สามัญสำนึก
หรือใช้เหตุผลในการลงคะแนนหรือไม่
หรือพวกเขาลงคะแนนตามคำสั่งของผู้ที่ต้องการรักษาอำนาจไว้เท่านั้น
หรือพวกเขาลงคะแนนเพียงเพื่อรับใช้ในทุนเพียงเท่านั้น
ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามตรวจสอบ
เพราะถ้าครั้งนี้ผู้แทนของท่านลงมติให้พลเอกประยุทธ์รอดจากเหตุการณ์วันนี้ไปได้
จากนี้นะคะที่จะไม่รอดคือประเทศชาติและพี่น้องประชาชนทั้งประเทศค่ะ
ฝากไว้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับก่อนท่านนายกรัฐมนตรีจะตอบ
ผมขอตอบท่านสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับ
ท่านถามว่าผมมีอำนาจอะไรใช้อำนาจอะไร ในการให้นายกรัฐมนตรีชี้แจง
ท่านลองอ่านดูข้อสามสิบนะครับ
ก็ก็ รอให้ท่านจบก่อนแล้วก่อนท่านนายกอภิปรายต่อครับ
เชิญครับเชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับ เพื่อกลับเรียนท่านประธานรัฐสภา
ไปยังสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับ
ผมอาจจะตัดคำต่อท้ายไปนิดหนึ่งตอนนี้นะฮะ คงเข้าใจ คือที่ผม
อาจจะต้องกลับขอโทษนะครับอาจจะทำอะไรที่ผิด
ข้อบังคับไปบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่อยากให้
ให้เกิดความเข้าใจเข้าใจผิดว่าจะใจร้อนไปสักนิดหนึ่ง
ตอนนี้ผมใจเย็นแล้วนะครับ แล้วผมก็เกิดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ท่านเกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็ถือว่าผมพูดกับน้องมั้งหรือ
หลานทำนองเนี้ยไวนะคงไม่ใช่ยากกันอยู่แล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็อย่างที่สมาชิกอื่นได้
กล่าวแล้วว่ามันย้อนหลังไปนานมากเกินไป ไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะย้อนท่านน่าจะต้องย้อนไปก่อนห้าเจ็ดด้วยนะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะครับผมกลับเรียนว่า
ท่านกล่าวว่าผมเป็นรัฐาพิปัตย์อะไรก็แล้วแต่
นั่นมันนานมาแล้ว วันนี้ผมก็เข้ามานั่งในสภาได้พร้อมกับท่าน
รัฐมนูลฉบับเดียวกันนะครับที่ทำให้ท่านมานั่งและได้มีโอกาสพูดในวันนี้
แล้วการเข้ามาของผมผมไม่ต้องบังคับใคร
พอเป็นเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของทางสภา
ในเรื่องของสอสอเรื่องของพักร่วมรัฐบาล
เขาเสนอผมเป็นนายกตรีนะครับเพราะฉะนั้นกรุณาเข้าใจซะด้วยนะ
ตรงนี้นะเพราะท่านบอกว่าผมไม่บังคับคนนู้นคนนี้ให้ให้ผมอยู่ต่อ

แล้วก็สวก็ไม่ได้ใช้คะแนนสวทั้งคะแนนเลย
ใช่ไหมมันผ่านแล้วตั้งแต่แรกนะครับอันนี้ประเด็นแรก
ผมทราบดีว่าผมเข้ามามันต้องหาเหตุผลว่าผมเข้ามาเพื่ออะไร
ถ้าผมเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์นะผมไม่เข้ามาให้มันปวดหัวหรอก
เพราะถ้าจะคิดแบบที่ท่านคิดเนี่ยผลประโยชน์โน้นผลประโยชน์นี้
มันเหนื่อยมากกว่าใช้สมองทำงานเนี่ยผมว่าจะโกงอะนะ
ถ้าคิดว่าจะโกงอะเพราะผมเป็นคนไม่ชอบการทุจริตคดโกง
ไม่ชอบการเรียกรับผลประโยชน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมด
แต่คุณอาหาหลักฐานมา ในช่วงนั้นถึงแม้ว่าผมจะเป็นรัฐบาลคอสช.
มีคำสั่งขอสชแต่ก็มีการฟ้อง ไปหลายคดีด้วยกัน
นะครับในช่วงนั้น แต่เขาก็พิสูจน์มาแล้วว่า
ผมไม่มีความผิดตามนั้นไม่ใช่ผมไม่ถูกตรวจสอบมาเลยเมื่อไหร่ นะฮะ
มีคำทักทวงมีการฟ้องสารโน่นสารนี่มาโดยตลอด

คำสั่งคอสชผมสั่งศาลผมไม่เคยสั่ง
ผมใช้คำสั่งขอสชในการแก้ปัญหาของประเทศ
แก้ปัญหาที่มันติดขัดแก้ปัญหาที่มีการ ไม่ชอบทำ
ในช่วงที่ผ่านมามีเจตนาโดยบริสุทธิ์สุจริตนะครับ

ผมกลับเรียนว่า ฟังท่านพูดตั้งแต่เริ่ม
ผมก็มองว่าท่านเข้าใจเรื่องพลังงาน มากกว่าผมหรือเปล่า
ผมว่ายังน้อยไปหน่อย
เพราะส่วนใหญ่จะเป็นการคิดเอาเองมโนเอาเอง
อ่านมาจากโน่นอ่านมาจากนี่
ท่านรู้ไหมครับก่อนผมเข้ามาเนี่ย
มีการอนุมัติในเรื่องของการ
ด้านพลังงานเนี่ย ห้าพัน

ก่อนที่จะ ก่อนที่จะไม่มีอำนาจ
เร่งอนุมัติอนุมัติ
ให้ ห้าพัน เมกะวัตต์

หนักใจว่ามันจะทำยังไงห้าพันเมกะวัตต์เนี่ย
ก็ได้หาวิธีการเจรจา
ทำยังไง มันจะไม่เกิดปัญหา
มีการ ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย

เพราะมันเป็นสัญญาที่รัฐบาลก่อนหน้านั้นทำไว้

เขาก็ต้องทำตามสัญญาที่รัฐบาลทำไว้

นะครับ ในเรื่องของการจะพัฒนาต่อโน่นต่อนี่
มันก็เป็นการดำเนินการตามแผนของพลังงานอยู่แล้ว
จะเดินสายผมไม่ได้เดินไปให้ไอ้บริษัทนี้หรือบริษัทไหนก็แล้วแต่
ผมไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อเขาผมเกรงเขาเสียหาย
ถ้าเขาทำถูกต้อง โทษเขาไม่ได้
ถ้าจะผิด โทษรัฐบาล
วันนี้ผมคิดว่ารัฐบาลผมยังไม่ได้ทำอะไรผิด
การที่ท่านอ้างผมรู้จักเขามาจากวันนั้น
จากวันนั้นถึงวันนี้ผมเจอเขาไม่กี่ครั้ง
ในงานที่พบกันทั่วไปไม่เคยพบเป็นการส่วนตัว
ในการที่เรียกไป ตอนนั้นผมจำได้ว่าไม่มีเขาอะ

เรียกไปนอนเล่นเล่นสามสี่วัน
คุยกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กไม่เห็นทะเลาะกันเลย
นั่นเลยคือทำให้เหตุการณ์สงบสุข
บางคนขอแอร์ผมก็ให้แอร์บอก
บ้านนอนไม่เคยนอนแต่ห้องแอร์

พอติดให้ไปแล้วบอกแอร์แอร์มันดังเกินไปนอนไม่หลับ
ก็มันบ้านไม้มันก็ต้องไม่หลับสิ
ผมก็เคยนอนแอร์ที่มันเสียงดังอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่เด็ก
นะ เอาละนี่เล่าให้ฟังเฉยๆย้อนหลังไป

ในเมื่อผมเป็นประชาธิปัตย์และผมรู้ว่าผมเข้ามาเพื่อทำอะไร
ไม่ใช่เข้ามาเพื่อแสวงผลประโยชน์เพราะตัวอย่างมีอยู่แล้ว

ไม่เรียกมาเจรจาเออตกลงกันแล้วอย่างนี้อย่างนั้นจะไม่มีโทษไม่มีความผิด

เพียงแต่ผมต้องการให้ความขัดแย้งมาสงบลงนะครับ
ที่เรียกไปเรียกมาแล้วก็คนที่คนที่มาพบกันคนที่คอยดูแลก็เป็นในฐานชั้นผู้น้อยทั้งสิ้น
ตามที่โน่นที่นี่ผมไม่เคยไปเยี่ยมเยือนใครทั้งสิ้น

แต่ผมจำเป็นต้องสงบความขัดแย้งให้ได้นะ
ทั้งในฝ่ายการเมืองในฝ่ายที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังกันทั้งหมด
แล้วผมก็ไม่ได้คิดเคืองแค้นโทษอะไรไป

ผมก็นานแล้วนะก็นึกอยู่
ต่อไปพอเมื่อผมเป็นรัฐบาลผมก็จะแก้ปัญหา
โดยเฉพาะเรื่องพลังงานเนี่ยปวดหัวที่สุด

พันละวันพันละเกพันอะไรต่างเจ้าที่เดือดร้อน

ผมก็จำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบขึ้นมา
ผมจะไว้ใจใคร ผมก็ต้องไว้ใจคนของผม

แล้วผมเชื่อว่าไอ้คนนี้ไม่ใช่คนโกง

จะบอกว่าใกล้ชิดผมก็ใกล้ผมทุกคนนะครับ

จะไปว่าเขาโกงโน่นโกงนี่

สมมติตั้ง ตั้งคนเลวมานะ
ผมก็จะยอมรับอะ
แต่เขาก็เป็นคนดีเขาก็ซื่อสัตว์กับผมมาโดยตลอด

ไม่เคยคดโกงไม่เคยทุจริตไม่มีความประพฤติผิดอะไรใดทั้งสิ้น
วันนั้นเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ได้ในเรื่องของพลังงาน

พอสักระยะหนึ่งเนี่ยท่านบอกว่า

ก็มันสอบสวนหาสาเหตุหาอะไรต่างแล้ว

ผมพยายามจะทำให้กลไกปกติทำงานให้มากที่สุด
คณะกรรมการต่างมีหลายคณะในกระทรวงพลังงาน

ขจัดการแก้ปัญหาของคนที่ไม่สุจริตได้

ผมก็พยายามจะให้กลไกปกติทำให้มากที่สุด
และผมใช้กลไกที่ท่านเรียกว่าหัวโต๊ะหัวโต๊ะไม่ใช่หัวตอ
หัวโต๊ะเนี่ยต้องฟังนะครับต้องมีสมองนะครับ
ถ้าไม่มีสมองก็ฟังเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกันแหละ
มันถึงจะตัดสินใจได้การตัดสินใจของผมไม่ใช่
ผมบอกเอางี้เอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้ไม่ใช่เลย
เขาก็ตอบผมมา ท้ายสุดมติที่ประชุม

อนุมัติหลักการนะครับไม่ได้วัดไปให้ ให้บริษัทโน้นบริษัทนี้
เขาอนุมัติหลักการว่าจะทำอะไรที่ไหนอย่างไร
จากนั้นเป็นเรื่องของกระทรวงพลังงานก็ไม่ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของเขา

นะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการ
ท่านบอกมีคนย้ายค่ายย้ายเคยผมไม่รู้จะอยู่ค่ายไหนมาก่อน
นะ
จะไม่ไปไปพูดให้ใครเสียหายนะครับ
ไปสิครับ ถ้าสู้แล้วไม่ได้ข้อยุติ สารกฎหมายเขาว่าไง
ก็ยังถือว่ายังไม่ได้ข้อยุติถูกไหม
มันก็เป็นอย่างนั้นนะผมว่านะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝาก
คุยให้คุยกับน้องๆให้เข้าใจกันแล้วกันนะ
ว่าผมเข้ามาเนี่ย ผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้ว
ที่มาครั้งนี้ครั้งกี่ครั้งผมก็พูดนะผมเข้ามาเพราะความจำเป็นอย่างไร
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นขนาดนั้น คุณก็โตแล้วล่ะ
คุณก็เห็นสถานการณ์เป็นอย่างนั้น แล้ววันนี้คุณอยากให้สถานการณ์อย่างนั้น
เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
เพราะเพราะในสภานอกสภาไปด้วยกันหมด
เพราะฉะนั้นอย่าพูดดูถูกเหยียดหยาม คนจนมากเกินไป
ผมไม่ต้องการให้เครดิตท่านเลย เพราะผมรู้ว่าท่านพูดไม่ไม่ไม่จริงทั้งสิ้นน่ะ

นะเพราะฉะนั้นผมก็จำเป็นต้องพูดแล้วผมพูดด้วยความพูดแบบผู้ใหญ่อะนะ
พูดแบบผู้ใหญ่ที่มีเหตุมีผล มีหลักการของผม
ท่านพูดเหมือนแม่ผม ไม่มีความฉลาดอะไรเลยหรือไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ถามเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดต่างที่ท่านพูดมาทั้งหมด
โน่นนี่อ้างนี่อ้างโน่นอนุมัติโน่นอนุมัตินี่มันอนุมัติไปหรือยัง
อยู่ขั้นตอนไหน เอาแค่ราคา น้ำมันเนี่ยต่างกับต่างประเทศ คุณรู้ไหมว่ามันขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับต้นทุนพลังงานไม่ใช่หรือ น้ำมันเอามาจากที่ไหน นะ น้ำมันต่างประเทศเข้ามาจากที่ไหน ราคาน้ำมันแต่ละวันแต่ละ สัปดาห์มันเปลี่ยนแปลงอย่างไร มันอยู่ที่ต้นทุน นะแล้วกระบวนการในตรงนั้นจะเก็บเก็บภาษีโน่นภาษีนี่มันก็มีของมัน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
เด็ก เด็กดีเด็กเลว ผมจำได้ว่าเราเคยมองเด็กของเราด้วยความ
เมตตา ด้วยความรัก ไม่ใช่ลูกก็ต้องรักเขา
ผมให้เด็กทุกคนผมรักทุกคน ถึงจะไม่ใช่ลูกใช่หลานผม
ผมก็มองสายตาแววตาเขาเขาไม่รู้เรื่อง
แต่สิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยมันไปมีผลกับเขาในวันข้างหน้า
นั่นคือสิ่งทุกคนที่นี่หรือที่ไหนต้องสำนึกอย่างนี้เสมอ
ท่านทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละวันข้างหน้า ทำดีมันก็ได้ดี
ทำไม่ดีมันก็ไม่ดี ประเทศไม่ดี ท่านประธานครับ ขอบพระคุณครับ
ท่านประธานครับ ท่านรองนายกสุพัฒนพงศ์ ท่านประธานครับ
ขอใช้สิทธิ์ พาดพิงครับ ชี้แจง ยังครับเดี๋ยวก่อนครับให้ท่านรองนายกชี้แจงก่อนครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ตอนนี้ตอนนี้ประท้วง
ผมประท้วงท่านประธานครับ ครับ ท่านประธานครับ
ผมดนัยวิพันธ์เพื่อไทยอำนาจเจริญครับ ผมประท้วงท่านประธานตามข้อเก้า
วงเล็บสามครับ ครับ ท่านประธานครับ สิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านตอบ
มันไม่ตรงประเด็นที่ผู้อภิปรายได้พูดเลย ท่านประธานก็ปล่อยให้พูดจนยืดยาว
ท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานและด้วยความเคารพท่านนายกรัฐมนตรีครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ย พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ในรัฐสภาแห่งนี้ในสภาแห่งนี้เนี่ย
ถึงจะเป็นเด็กนะครับด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ท่านน่าจะมีการห้ามปรามท่านน่าจะมีการพูด ว่าท่านนายก พูดไม่ตรงประเด็นที่ ผู้อภิปราย
ได้อภิปรายครับท่านประธานครับ
ครับเราอภิปราย กันมาสามวันสามคืนแล้วนะครับ ท่านประธานครับผมขอ
ใช้สิทธิ์ พาดพิง นิดเดียวครับเพราะ เดี๋ยว ก็มี ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับ
เพราะฉะนั้น เราก็มีการอภิปรายอย่างนี้มาตลอดทั้งฝ่ายค้านผู้กล่าวหาและผู้ตอบนะครับก็
ท่านประธานครับผมขอใช้สิทธิ์พาดพิงสั้นสั้นครับ

ผมปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับผมเป็นคนแรกในสภาวันนี้นะครับ

แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีน่าจะเข้าใจคาดเคลื่อน

โอเคผมตรงประเด็นเลยนะครับที่ผมจะติงท่านนิดเดียว

เพราะว่านักเรียนเลวเนี่ยไม่ได้เป็นคำศัพท์ที่สภาแห่งนี้

แล้วก็ทางนายกดูจะไม่สบายใจเลยว่าเราดูถูกนักเรียนนะครับ

เชิญท่านรองนายกสุพัฒนพงศ์ครับได้รับมอบหมายชี้แจงครับ

ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ ครับ

ท่าน ท่านประธานครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ

คือนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเท่านั้นที่มีสิทธิ์อภิปรายชี้แจง

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน

ไม่ได้มีส่วนในการอนุมัติและท่านเพิ่งเข้ามา
ดำรงตำแหน่งฮะจึงอยากจะขอให้ท่าน

รองนายกและรัฐมนตรีที่ยัง

และไม่ได้มีส่วนในการอนุมัติโครงการ

นายกรัฐมนตรีจะมีสิทธิ์ในการชี้แจง
แทนนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้รับผิดชอบตรงหรือไม่ครับ

มอบหมายให้รัฐมนตรี สมัยนี้
ประกอบคำอภิปรายได้นะครับ
แนวนโยบายที่ท่านประธานชวน วางไว้ตั้งแต่ตอนต้น
ก่อนที่เราจะเริ่มประชุมกันเนี่ย
ผมก็จดไว้นะครับว่าถ้ามีการพาดพิงหรือในการ
ในส่วนที่รัฐมนตรีรับผิดชอบอยู่
ก็มีมีสิทธิ์ที่จะพูดอภิปรายได้ครับ
ถ้าท่านอภิปรายแล้วไม่พอใจอะไรมันอยู่ที่ท่านแหละครับเพราะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจคือการที่จะยกมือ ให้ไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจนะครับ
ส่วนท่านนายกจะตอบครบไม่ครบ
เหมือนกับที่ท่านประธานชวนได้วินิจฉัยไว้ เป็นสิทธิ์ของท่าน
สิทธิ์ของเราคือเราฟังไม่ถูกใจตอบไม่ครบ
มีแนวโน้มว่าทุจริตจริงประพฤติมิชอบจริง
บกพร่องจริงละเว้นจริงหรือ หมดไม่มีความสามารถจริง

และประชาชนที่ฟังอยู่ทั้งบ้านเขาก็เห็นคล้อยตามเรา

ครับ เรียนเอ่อ เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ผ่านไปยังสมาชิก ผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
ในที่นี้นะครับโดยเฉพาะคุณเบนจานะครับ
ประเด็นที่ผมจะตอบก็คงเป็นประเด็นที่
ที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลนี้เท่านั้นนะครับ
ท่านเปิดมาด้วยประเด็นว่า
กำลังการผลิตเหลือเยอะแยะ
นะครับไฟฟ้าแพง

กำลังการผลิตเรือเยอะแยะ
แต่มันเหมือน ต้องเข้าใจกัน
ว่าการออกแบบ

มันเป็นการออกแบบของแผน

วิธีการประเมินความต้องการ
ขณะนั้นใช้การเจริญเติบโต

และพยากรออกไปข้างหน้า

ตัวเลขเวลานั้นเป็นตัวเลขของ

ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีต่อเนื่อง

ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย

ปริมาณความต้องการมันลดลง

ปริมาณความต้องการมันลดลงจากเดิม

เป็นการลดลงที่สำคัญ

ส่วนปริมาณการ พยากร

ที่จะใช้เป็นแผนของการ
กำหนดกำลังการผลิตนั้น
เขาต้องออกแบบก่อน มันจึงต้องมีการผลิตเกิดขึ้นก่อน
เพราะว่าการผลิตในกว่าจะ ใช้เวลาก่อสร้างเนี่ยนาน
จำเป็นจะต้อง ตัดสินใจ ผูกพันและลงทุนเป็นการล่วงหน้า
เพื่อให้เกิดการผลิตตรงกับหรือทันกับความต้องการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและจะเติบโต
โดยในปี หกสิบ คิดว่าจะโตปีละ
โดยยังรักษากำลังการผลิตสำรองไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็นี่เป็นปกติ
เป็นปกติที่เราจะต้อง รักษาความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยไว้อยู่ตลอดเวลา
ซึ่งเป็นจุดเด่นของประเทศไทยมาโดยตลอด
ตรงนี้ มันคือการออกแบบเป็นวิธีการ และกระบวนการที่บอกว่า
กระบวนการตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับ เขาใช้ตัวเลขของสภาพัฒน์ อันนี้เล่าขบวนการไปก่อน นะครับ
แล้วก็มีการมีการสอบถาม
สภาอุดสภาหอมีการรับฟังความคิดเห็นจากทุกๆฝ่าย
เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเป็นการพยากรที่มีความเหมาะสมและเป็นความพอใจ
และยอมรับได้ของทุกคนที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาประเทศไทย
โดยจะอาศัยการใช้ ไฟฟ้าเป็นตัวจักรสำคัญ
ความเชื่อมั่นในระบบเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยวิธีนี้มาตลอดเวลา
ประเทศไทยจึงได้รับการยกย่อง ว่าเป็นประเทศที่มีระบบไฟฟ้าที่ดีที่สุด
ประเทศหนึ่งระดับโลก
แต่พอ ท่านสมาชิกสภาผู้แทน เบญจาได้กล่าว ถึงโควิด
พอผลโควิดมันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
ไอ้ที่เตรียมไว้ยี่สิบมันต้องกลายเป็นสามสิบหรือสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

ก็ถือว่าเป็นฟังเสียงท่านก็น่ารัก
แล้วก็มันก็เกิดกับชีวิตประจำวันผมอยู่เรื่อย
เวลาผมซื้อของอะไรมาแล้วไม่ได้ใช้ภรรยาผมก็บอกว่า
ฉันว่าแล้ว นะครับ
ก็เหมือนกันนะครับ
เราคาดอะไรผิด ก็เป็นธรรมดา นะครับ
รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้
มีผู้ประท้วงกับท่านรัฐมนตรีครับ

กลับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยท่าน
ท่านครับ ผมคิดว่าท่านรัฐมนตรี นะครับ
ผมก็เห็นใจนะครับท่านเป็นรัฐมนตรีใหม่
ช่วยกระชับนะครับมันมันไม่ใช่มาเล่าเรื่อง
เรื่องที่ท่านพูดทุกคนรู้กันหมดแล้ว
ปัญหาคืออะไรนะครับ
ที่ท่านเอ่ยเกริ่นมานะเรารู้หมดแล้ว
ท่านกระชับครับเพราะว่าเราไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี

นะฮะเพราะฉะนั้นขอให้ท่านกระชับอธิบายสั้น
มันไม่ใช่ว่ามันเล่าโวหาร

ได้ครับท่านรองประธานครับพอดีเห็นว่าดึกก็

ก็คือว่าสิ่งที่นำเสนอว่าไฟเกินอธิบายแล้วนะครับ

ศูนย์ พอเกิดโควิดมันก็ลดลง capacity ที่สำรองไว้ก็เพิ่มขึ้น
ชัดเจนนะครับ คราวนี้ไฟฟ้าแพงเอา
กระชับเลยนะครับ ไฟฟ้าแพง ประเทศไทย
ค่าไฟฟ้าสามบาทหกสิบหกสตางค์นะครับ
มาเลเซียสามบาทสิบเอ็ด พม่าสองบาทกว่านะครับ
แล้วก็มีคนถูกกว่าอย่างที่ท่านว่านั่นแหละ นะครับ
แต่ต้องเข้าใจที่มาก่อนนะ ว่าไฟฟ้าที่อื่นก็ถูกเพราะอะไร
เขามีสัดส่วนของ ถ่านหินและน้ำสูง
สูงกว่าประเทศไทยเยอะเลย ท่านต้องเข้าใจก่อนนะว่า
การผลิตไฟฟ้าหรือต้นทุนไฟฟ้าที่ถูกที่สุดเนี่ย
มันมาจากถ่านหินกับน้ำหรือเขื่อน ซึ่งประเทศไทยเรารู้อยู่แล้ว
กระชับไหมฮะ เราน้อยกว่าเขา หรือเรามีโอกาส
แต่เราไม่ได้สร้าง เราจึงเป็นแก๊สธรรมชาติ
เป็นส่วนใหญ่ ก็แพงกว่า ชัดไหมฮะ
และที่แพงมากกว่านั้นอีกก็คือ เรามีพลังงานทดแทน
เป็นสัดส่วนสำคัญ แต่ก็เพื่อใครล่ะครับ
ก็เพื่อเกษตรกร เพื่อชุมชนต่างๆได้มีโอกาส
ที่จะทำโครงการประเภทชีวมวล ซึ่งแพง นะครับ
ก็มาเฉลี่ยแล้วก็เลยแพงกว่าชาวบ้านเขา กระชับนะครับ
เพราะฉะนั้นสองข้อนี้ในรัฐบาลนี้ ตอบได้อย่างนี้ว่าทำไมไฟจึงเกิน
ทำไมค่าไฟฟ้าจึงแพง ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นคำตอบ
นะครับในส่วนของที่อยากให้กระชับ นะครับ
จะได้ไม่ต้องโวหารกันเยอะ นะครับ
ส่วนอื่นๆก็คงไม่มีอะไรเราไม่มีนโยบายผูกขาดให้ใคร
ไม่มี capacity อะไรใหม่ๆในขณะนี้นะครับ
ก็จะมีแค่โรงไฟฟ้าชุมชน ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์
ที่จะเกิดขึ้น ก็เพื่อกับรัฐวิสาหกิจชุมชนต่างๆ
ที่สนใจอยากจะทำโรงไฟฟ้าชุมชน อันนี้ก็จะเป็น capacity ใหม่ที่จะเกิดขึ้น
คงไม่ได้ห้าม คงไม่ได้เป็นประเด็นอะไรในที่นี้
แต่ก็เป็นการให้ข้อมูลกับพวกเราทุกๆคนได้เห็นถึงวิถีคิด ของ
รัฐบาลในเรื่องของนโยบายพลังงาน ในส่วนของท่าเรือ การประมูลท่าเรือ
เอกชนพัฒนาแหลมฉบังระยะที่สามท่าเรือ F อันนี้ก็
เมื่อกี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับแต่โดยข้อมูล
ผมก็ไม่ทราบว่าท่านไปทราบได้ยังไงว่าเขามีข้อเสนอเชิงพาณิชย์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้อมูลที่ได้มาก็คือ
พิจารณาแล้วสมาชิกแต่ละรายของผู้ประมูลอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ได้ลงนาม
ไม่ได้ลงนามนะครับไม่ใช่ว่าลงนามผิดช่องนะครับ
ไม่ได้ลงนามเพื่อยืนยันความผูกพันในการร่วมกัน ยื่นข้อเสนอเข้าร่วมลงทุนในแบบฟอร์มสัญญากิจการที่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลใหม่
แล้วเขาก็ฟ้องศาลปกครองด้วยศาลปกครองก็ชี้ออกมาแล้วว่า
สิ่งที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือคณะกรรมการคัดเลือกทำก็ชอบแล้ว และซอง
ซองข้อเสนอทางพาณิชย์เนี่ย ยังไม่ได้ถูกเปิดเลย ก็ไม่ทราบว่าท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ผลหรือจินตนาการที่บอกว่าใครไปสั่งให้เพิ่มให้ลดอะไรอย่างไร มาอย่างไร
และวันนี้การพิจารณาตัดสินเรื่องนี้ก็ยังไม่ เรียบร้อยยังไม่สมบูรณ์
ยังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาอยู่ ก็คงมีสั้นๆตรงนี้ครับ
กระชับนะครับขอบคุณครับ